การแต่งตั้งพลเอกประวิตรวงสุวรรณให้เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
นอกจากต้องการให้เข้ามาแก้ไขปัญหาความไม่ลงรอยกันในพักพลังประชา
รัฐแล้วนะครับ ยังมีเป้าหมายสำคัญคือการแก้เกมรัฐบาลเสียง
ปริ่มน้ำที่กำลังเผชิญศึกใหญ่ในสภาด้วยเจาะประเด็นจากรายงานครับ
วิบรัฐบาลนำวิทยุกว่าสิบเครื่องมาติดตั้งโดยรอบที่ประชุมรัฐสภา
หวังให้สอสอคอยติดตามความเคลื่อนไหวนอกที่ประชุม
เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดหากมีการออกเสียงลงคะแนนในสภา
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลังจากสัปดาห์ก่อน
สสหลายคนมาลงคะแนนไม่ทัน
ทำให้ฝ่ายรัฐบาลลงมติแพ้ฝ่ายค้านเพียงหนึ่งเสียง
ในการพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภา
ในหัวข้อเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนราษฎร
จากปัญหาด้านการสื่อสารส่วนหนึ่งของปัญหานี้
คือสัญญาณที่ไม่สู้ดีของสถานะรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ

ในการร่วมรัฐบาลของพักการเมืองขนาดเล็ก
ยิ่งทำให้พักพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำ
ต้องวางแผนเกมสภาให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ต้องเร่งเกมเสนอชื่อ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ให้เข้าดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ของพัก

เพื่อให้ฝ่ายรัฐบาลขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างมีเอกภาพ
ไม่ได้พัฒนาหรอกก็ก็อยากให้สสนะมีความรักมีความ
มัคคีกันเท่านั้นนะทำงานร่วมกันมีความคิดกัน
ขณะเดียวกันยังขอความร่วมมือ

สห้ามลงพื้นที่ตรวจราชการ

เพื่อป้องกันปัญหากรณีต้องมีการยกมือโหวตกฎหมาย

โดยขณะนี้มีรัฐมนตรีเป็นสสรวมทั้งหมด สิบหก คน
และเป็นสอสอสังกัดพักพลังประชารัฐมากถึงเจ็ดคน
ขณะที่ภาพรวมของเสียงในสภา
ฝ่ายรัฐบาลมีสอสอมากกว่าฝ่ายค้านเพียงแปดเสียงเท่านั้น
โดยรัฐบาลมี สองร้อยห้าสิบสาม เสียง
หลังจากภักดิ์ไทยศรีวิลัยถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ส่วนฝ่ายค้านมีสองร้อยสี่สิบห้าเสียง
หลังจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจถูกสารสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ทำให้จากนี้ทุกวาระการประชุมในสภาจะมีความสำคัญ
เพราะถือเป็นบททดสอบก่อนถึงศึกใหญ่
ทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจและอภิปรายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่รัฐบาลต้องเข็นทุกวิถีทางเพื่อให้มีเสียงมากกว่าฝ่ายค้านในทุกกรณี ข่าวไทยรัฐทีวี